ทีนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าสุพรรณบุรีค่ะ
มีคนที่เขาทนไม่ไหวแล้วเขาอยู่ต่อไม่ได้แล้วจากพิษโควิดสิบเก้านี่แหละ
ผู้ชายวัยสามสิบสามปีคนนึงค่ะนอนเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน
สภาพที่คอเนี่ยเหมือนถูกมีดปาดนะคะเป็นแผลชะกันเลย
ปรากฏว่าเขาเนี่ยเป็นช่างเชื่อมแต่เขาประสบปัญหาก็คือ
เขาไม่มีงานทำตกงานไม่มีเงินสุดท้ายไม่รู้จะอยู่ต่อไปยังไง
ก็เลยปาดคอตัวเองจนเสียชีวิตค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสพสามชุกทีมแพทย์และกู้ภัยก็เลยไปตรวจสอบ
ที่หมู่บ้านหนองไผ่ในตำบลหนองผักนาคอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ลักษณะบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นยกพื้นสูงศพเนี่ยอยู่ที่ใต้ถุนบ้านนะคะ
ทราบชื่อคือนายศักดินาปานสุวรรณอายุสามสิบสามปี
สภาพคือสวมกางเกงเพียงแค่ตัวเดียว นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือด
ขาข้างขวาพาดอยู่ที่เปรย์สภาพศพมีมีดปาดอยู่ที่ลำคอเป็นแผลเวอะหวะค่ะ
ตรวจสอบพบรอยเลือดเป็นทางยาวจากใต้ถุนไปจนถึงบ้านของผู้ตายนะคะ
ระยะทางประมาณสองร้อยเมตร ภายในห้องนอนที่อยู่ใต้ถุนบ้าน
มีมีดทำครัวเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่มมีหน้ากากอนามัยมีไฟฉาย
มีไฟแชคแล้วก็เสื้อของผู้ตายที่ถอดทิ้งเอาไว้บนพื้นด้วย
สอบปากคำพี่สาวค่ะเธอบอกว่าน้องชายเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างเชื่อม
แต่พอช่วงโควิดระบาดน้องไม่มีงานทำค่ะ
รายได้ก็หดหายบ่นเครียดอยู่บ่อยครั้ง
ก่อนเกิดเหตุน้องชายกินข้าวแล้วก็ไปเข้านอนพี่สาวก็เห็นว่าเออ
ก็ปกติดีไม่มีอะไรเธอก็เลยขึ้นห้องนอนที่อยู่บนชั้นสอง
กระทั่งเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะคะมาเจอสภาพนายศักดินานอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ใต้ถุนบ้าน
ตะโกนบอกเธอรีบลงมาดูแล้วก็เห็นว่าน้องชายเนี่ย
ถูกมีดปาดคอเสียชีวิตไปแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตายแล้วค่ะ
คงจะเครียดจากเรื่องของการเงินเรื่องของสถานการณ์เรื่องของงานด้วย
ก็เลยตัดสินใจคิดสั้นใช้มีดปัดคอฆ่าตัวตายแต่อาจจะยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีอะ
ก็เลยเดินโซซัดโซเซออกจากห้องนอนแล้วค่อยมาล้มลงเสียชีวิตตรงนี้นะคะ